ไปกับพ่อรองแล้วก็พี่ยุ้ยลูกสาวนั่นเองค่ะ
ไปทำบุญใหญ่ต้องเรียกว่าโอ้โหเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพ่อรองนะคะ

ตามภาพที่เห็นเลยนะคะครั้งนี้เนี่ยพ่อรองโอ้โหดีใจมากค่ะ
เพราะว่าพ่อรองได้ไปที่ลานพญาศรีสัตนคราชคุณผู้ชม
พ่อรองไปกับพี่ยุ้ยปรัฐมวัลลูกสาวนี่แหละค่ะ

มีพี่สาววรรณสาทองวิเศษรวมไปถึงพี่อาร์ตรณชัยสามีของพี่สาด้วย
ไปร่วมพิธีบวงสวงกราบไหว้ขอพรเปิดทรัพย์ด้วยความเชื่อว่าเป็นสายพญานาค
คุณผู้ชมดูตามภาพพี่สาเนี่ยใส่ชุดไทยสีแดงเลย
แล้วก็สวยปังมากเป็นการไปขอให้ท่านแบบเปิดขุมทรัพย์ให้รวยมากยิ่งขึ้นค่ะ
รองก็เล่าให้ฟังนะว่าเออเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
พ่อเคยมาถ่ายหนังที่จังหวัดนครพนมคือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ
ครั้งนี้ตั้งใจมากราบไหว้ขอพรองค์พญาศรีสัตนคราชโดยเฉพาะเลยค่ะ
เพราะมีความเชื่อนะคะว่าเนี่ยใกล้สิ้นปีแล้วพ่อต้องปัง
เห็นคนอื่นมาพ่อก็อยากรวยบ้าง
แล้วก็รู้สึกชื่นใจที่มีคนจำพ่อได้

เรียกกันใหญ่ทั้งจังหวัดเลยคุณผู้ชม
พ่อรองบอกก็เลยแบบฝากประชาสัมพันธ์เลยค่ะ

ไปฟังเสียงพ่อรองกันหน่อยค่ะ
เราก็เลยอยากจะประสบความสำเร็จแบบเขาบ้าง
มาขอพรจากพ่อปู่พญาศรีสัตตนคราช เราอาจจะทำอะไรราบรื่นก็ได้
ผมมาครั้งแรกเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ซึ่งยังไม่เจริญขนาดนี้
แล้วก็มาครั้งที่สองเนี่ยปรากฏว่า มันสวยงามมากๆผิดหูผิดตาเลย

ใช่แต่ต้องบอกว่าที่นครพนมตอนนี้สวยจริงนะคะ
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะพี่ยุ้ยแล้วก็พี่สาได้รำถวายองค์พญาศรีสัตนคราชด้วยตัวเองค่ะ
แน่นอนนะคะมีการจุดทูปเลขมงคลด้วยซึ่งเลขที่ได้ก็คือ
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะตลอดสองสามวันที่เรานำเสนอข่าวเนี่ย
มันจะเป็นเลขเบิ้ลคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อันนี้ส่วนตัวนะคะเช่นเดียวกันค่ะพี่สาวบอกว่าส่วนตัวเนี่ยมีความเชื่อความศรัทธาต่อองค์พญานาคอยู่แล้วค่ะ
และช่วงนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานเครื่องทำเครื่องสำอางค่ะ
เลยถือโอกาสมากราบไหว้เพื่อขอพรขอโชคลาภด้วยนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาพี่สาวบอกว่าทุกครั้งที่ขอพรจากองค์พญานาคก็ได้โชคกลับมาทุกครั้ง
อย่างที่เราเคยสัมภาษณ์พี่สามาก่อนหน้านี้นะคะว่า
เขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีเงินไปทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางห้าสิบล้านคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดเนี่ยคือมันสำเร็จแล้วก็จะเปิดตัวปีหน้าด้วย

จิตศรัทธามันทำให้เรามีแรงนะคะ
ขอโชคด้วยทำงานด้วยรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ
ใช่เรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใคร

ย้ำอีกแล้วจริงเมื่อวานนี้พอจุดได้แปดเจ็ดแปดนะ

เอาล่ะ เชื่อมโยง ว่าไปนะ เออ